คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งชนกันกลางโค้งเลย
คือกระบะข้อเขาขับมาดีตีโค้งอยู่ดีนะ
ปรากฏรถเก๋งมาจากไหนไม่รู้ฮะ
ย้อนแล้วก็สวนเลนไปชนกับเขากลางโค้งแบบนี้

โอ้โหรถเก่งก็พังยับเยินเหมือนกันนะฮะนี่ครับที่เกิดเหตุอยู่บริเวณโค้งหน้าโรงเรียน
รียนพิชัยรัตนาคารถนนเพชรเกษมนะครับ ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถโตโยต้าวีออสสีขาวคันนี้โอ้โหพังยับนะ
ชนเข้ากับรถกระบะอิซูซุสีดำนะครับ ในสภาพด้านหน้าเนี่ยพังยุบทั้งสองคันเลย
ผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายนะครับ
รายแรกก็คือชายคนขับรถเก่งฮะ
กระดูกขาขวาท่อนล่างขออภัยคุณผู้ชมแบบนี้เลย
เขาบอกว่าทิ่มหลุดออกจากข้อเข่าเลยนะ
จากแรงกระแทกคอนโซลล่างที่พักเท้านะครับ
ส่วนรายที่สองเป็นผู้หญิงที่โดยสารมาด้วยกัน

บาดเจ็บเพราะว่ากระแทกบริเวณทรวงอกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ประคองออกมาจากห้องโดยสาร
แล้วก็พาไปปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนรายที่สามรายที่สี่เป็นฝั่งของคนขับรถกระบะ
ที่มาพร้อมกับภรรยาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
คนขับรถกระบะบอกว่าโอ้โหผมเนี่ยขับรถมาฝั่งขาเข้าเมือง
ตามปกติเลย จะไปรับสินค้าทางการเกษตรฮะ ค่ะ
พอเข้าโค้งเท่านั้นแหละแม่เก๋งมาจากไหนไม่รู้มาจ๊ะเอ
เก๋งสวนเลนมานะฮะก็เลยชนกันอย่างจัง
ก่อนที่รถเก๋งจะหมุนเลยนะคุณนะจะหมุนเลยฮะ
พลเมืองดีที่อยู่แถวนี้ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
ได้ยินเสียงรถชนกันโอ้โหดังสนั่นแล้ววิ่งออกมาดูนะครับ
ก่อนที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่เพราะเห็นผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะฮะ
ภายหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็นำคนขับทั้งสองคันนะครับ
คันหนึ่งก็บาดเจ็บอยู่อีกคันหนึ่งก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
บาดเจ็บเล็กน้อยก็สอบสวนกันไป
บาดเจ็บหนักอยู่ก็รักษาตัวกันก่อนถึงจะสอบสวนกันต่อนะครับ
แต่ว่านำรถทั้งสองคันเป็นรถของกลางไปที่สภ.เมืองระนอง
แล้วก็จะทำการสอบปากคำทั้งหมดต่อไปนะฮะ